ทีนี้ประเด็นเรื่องที่หลายคนติดใจสงสัยก็คือ
เรื่องเสื้อผ้าของคุณแตงโมที่ใส่
ในวันเกิดเหตุที่บอกว่าเป็นชุดบอดี้สูตรเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยเอาพูดตรงแล้วกันนะคะ

รวมถึงคุณหมอเคสหรือคุณหมอของขวัญเอง
คุณหมอเคสเนี่ยออกมาเล่าเรื่องชุดบอดี้สูตรของคุณแตงโมนะคะ
คุณหมอของขวัญฟูจิตนิรันดิ์โพสต์ไลฟ์วีดีโอในเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าไลฟ์สดเล่านิทานเขียนแคปชั่นเพื่อแตงโม
คุณหมอบอกว่าเรื่องชุดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ชุดที่คุณตังโมสวมใส่คือบอดี้สูตร
หรือว่ารักษณะมันเหมือนกับชุดวันพีช
เวลาจะถอดเนี่ยถอดได้แบบที่หนึ่งคือถอดออกทั้งชุด
เปลือยออกทั้งตัวถอดลงทั้งตัวเหมือนชุดว่ายน้ำเต็มตัวของผู้หญิง
หรืออาจจะปัสสาวะแบบที่ไม่ต้องถอดทั้งชุด
แต่มันจะทุลักทุเลมากมันไม่ง่าย
ทีนี้คุณหมอเคสบอกว่าการที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือจริงเนี่ยพูดตรง
ถ้าผู้จัดการหรือก็คือหมายถึงกติกมีสติสัมปชัญญะครบเนี่ยนะ
คุณน่าจะต้องรู้หรือเปล่าว่าคุณควรจะต้องดูแลศิลปินของคุณยังไง
หรือดูแลเพื่อนของคุณยังไงถ้าเพื่อนคุณบอกว่าเออจะขอไปปัสสาวะท้ายเรือนะ
คุณควรจะต้องไปเตรียมห้องน้ำให้กับแตงโมหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอของขวัญตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลก
และยังบอกด้วยว่าการไปลงเรือไปกินข้าวหรือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย
ถ้าพูดถึงศิลปินดารากับผู้จัดการตัวผู้จัดการมีความสำคัญมาก
เพราะจะเป็นคนที่จัดการเกือบทุกเรื่องของดารา ครับ แล้วก็มีการถามกลับไปว่าอะ
ถ้าคุณเป็นผู้จัดการดาราแล้วดาราของคุณบอกว่าปวดปัสสาวะ

เคสยังบอกอีกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละ

แต่ถ้าคุณได้ฟังอะไรจากใครเนี่ยคุณต้องฟังจากคนที่อยู่ข้างเดียวกับคนที่พูดไม่ได้นะ
คนเราเนี่ยต้องมีความกระตันยู

เพื่อนก็ควรจะรักเขากลับด้วย

หมอก็คงจะปกป้องเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต
ข้อที่สอง ชุดที่คุณแตงโมใส่เนี่ย

มีคนส่งข้อมูลมา

แต่ว่าเป็นชุดว่ายน้ำแบบตัวติดกันไปหมดเลยอะคือถ้าจะถอดเนี่ยมีสองทางที่จะสามารถทำให้ปัสสาวะได้
มันจะมีความยืดหยุ่นแล้วมันจะสามารถแอบลักไก่แหวกแหวกตรงนั้นได้นิดนึง
แต่มันก็จะทุลักทุเลหนักมากอะ
ก็หลังจากที่แซนกับกติกแถลง ค่ะ
โดยเฉพาะแซนแซนบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
อันนี้เราทำภาพจำลองจากคำบอกเล่าของแซนนะฮะ

นอนเล่นโทรศัพท์แล้วแตงโมจับขายังไง
แซนบอกว่าเนี่ยฮะนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่อย่างนี้

ค่ะ ก็เลยมาที่ท้ายเรือซึ่งจะมีส่วนที่เป็นลักษณะบันไดสีแดงแดงอยู่อะ
ค่ะเป็นทางเดินขึ้นเรือได้อะไรอย่างนี้เนอะ
เพื่อมาปัสสาวะในชุดบอดี้สูตร
ซึ่งแซนบอกว่า
แม่ถ้าพี่พี่ไม่เคยใส่บอดี้สูตรปัสสาวะเหรอ
อืมส่วนตอนนั้นกระติกบอกว่านั่งอยู่หัวเรือ
ค่ะกำลังถ่ายภาพกำลังดื่มดำกับบรรยากาศอยู่
ค่ะพอแตงโมบอกว่าปวดปัสสาวะก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้น
อืมแล้วแตงโมมาจับตรงเนี้ยแซนบอกว่ามันรู้สึกตัวอีกทีก็คือแตงโมตกไปแล้ว
ใช่ คำถามก็คือที่คนพูดกันเยอะก็คือ
ถ้าปวดปัสสาวะจริงตอนอยู่บนเรือเอาเป็นผู้ชายไม่น่ามีปัญหา
ค่ะอ่าแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยหนึ่งเป็นดารานักแสดงดังอย่างคุณแตงโมนิดา
ค่ะ จะกล้ามาปัสสาวะตรงท้ายเรือแบบนี้หรือ สองด้วยชุดบอดี้สูตร อืม
อ่า ด้วยชุดบอดี้สูตรเนี่ยมันสามารถมาปัสสาวะกันได้ง่ายอย่างนี้เหรอ
คือถ้าสมมุติว่าเอาเรื่องว่ากรณีที่ค้างภาพที่ค้างภาพเมื่อสักครู่นี้ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะคุณผู้ชมถ้าบอกว่าเอาคุณแตงโมเป็นดาราดัง
จะกล้ามาปัสสาวะท้ายเรือที่มีผู้ชายอยู่แบบนี้เหรอ อันเนี้ยไม่มีใครสามารถตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆว่า ครับ
ทำได้หรือไม่หรือว่าไม่ได้ สมมุติถ้าคนมันคนเราไม่ไหวมันไม่ไหวจริง
มันก็อาจจะได้ก็ได้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้แต่อยากให้หยุดภาพนี้ไว้แล้วดูภาพนี้นะคะ
ครับแซนบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยลงมานั่งในลักษณะท่ายองแบบนี้แล้วก็เอามือจับขาเธอสองข้าง
ครับในขณะที่แซนกับกระติกบอกว่าก็ถ้าคุณใส่บอดี้สูตรแล้วคุณอยากจะปัสสาวะโดยที่ไม่ต้องถอดชุด
อืมคุณก็แหวกข้างเอาเอาง่ายคือแหวกข้างตรงเป้าอะเนาะ ก็พูดง่ายก็คือเหมือนเหมือนเวลาผู้ชายไปปัสสาวะ
ก็จะแหวกกางเกงชั้นใน ผู้ชายก็จะผู้ชายก็จะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช่กางเกงชั้นในที่มันสามารถเปิดตรงกลางได้ อ๋อเหรอคะ อ่า
ก็คือแซนกับกติกบอกว่าถ้าบอดี้สูตรก็แหวกข้างได้ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าแต่แซนบอกว่าแตงโมจับขาไว้สองข้างแบบนี้
แล้ว คนก็เลยถามว่าแล้วคุณตังโมเขาใช้มือไหนเหรอในการแหวกบอดี้สูตรอะ
ถ้าใช้มือเดียวอะ เลขมือจับขาเพื่อน แล้วเรือก็กำลังวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
บอกว่าก็นั่นไงก็เลยตกลงไปแต่แซนบอกตกตอนที่กำลังลุกขึ้นไม่ใช่เหรอคะ
มันก็เลยดู คือโจทย์มันยากไงโจทย์มันยากเอามาแบบนี้คนพูดถึงเรื่องบอดี้สูตรกันเยอะมาก
เพราะพูดตรงตรงผู้หญิงเกือบทุกคนแหละดิฉันเชื่อ ครับ
เคยใส่บอดี้สูตร หรือต่อให้ไม่เคยใส่บอดี้สูตรก็เคยใส่ชุดว่ายน้ำแบบเต็มตัวอืม
เวลาเรียนแบบวิชาว่ายน้ำที่โรงเรียนมันต้องใส่ชุดว่ายน้ำแบบเต็มตัวอยู่แล้ว
ลักษณะเดียวกัน ผู้ชายเนี่ยไม่ไม่เคยใส่แน่แล้ว
บางคนยังไม่รู้จักเลย อะมาดิฉันอธิบายให้ฟัง
บอดี้สูตรเนี่ยนะคะคือมันมีหลากหลายรูปแบบ

อันนี้เป็นลักษณะคล้ายกับที่คุณแตงโมใส่เลยนะ
เออเสื้อถ้าดูเสื้อด้านบนนี้จะเหมือนเลยที่คุณตังโมใส่
ใช่สีก็คล้ายกันคือลักษณะเป็นวันพีชคือเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้มีคนจากทวิตเตอร์เขาบอกว่าเขาหารูปมาอ้างอิงให้ดูว่าเนี่ย
เนี่ยมันเหมือนบอดี้สูตรแบบนี้เลยที่คุณตังโมใส่สีก็เดียวกันเลย
ข้างหลังก็คล้ายกันและเห็นไหมคะว่า
ตรงชุดเนี่ยมันเหมือนชุดว่ายน้ำคือเป้ากับตัวเสื้อข้างบนมันติดกัน
อ่ามันติดกันแบบนี้เลยแล้วมันก็คือเอาง่ายเวลาใส่มันก็คือจะเป็นเต็มตัวเหมือนรางเป้า
อันนี้เทียบให้ดูว่าลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ
อืมซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยบอดี้สูตรมันมีหลายรูปแบบ
จะเป็นแบบสายเดียวเป็นแบบผ้ายืดเป็นแบบลูกไม้
เป็นแบบสเปนเด็กเป็นคอวีเป็นแขนยาวเป็นแขนกุดเป็นมีหมดเลย
ครับเป็นลักษณะของแฟชั่นนะคะซึ่งจุดสังเกตสำคัญของบอดี้สูตรก็คือว่า
บอดี้สูตรเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบคือแบบเนี้ยแบบที่เห็นในภาพเนี้ย
มันจะไม่มีกระดุมตรงเป้า ก็คือเหมือนใส่ชุดว่ายน้ำแบบเต็มตัว ครับ
เวลาคุณจะปัสสาวะเอาเวลาปกติคุณต้องถอดทั้งตัว
คือถอนจากข้างบนลงมาข้างล่างอืมนะกับอีกแบบนึง
คือบอดี้สูตรแบบที่มีแป๊กหรือว่ามีกระดุมอยู่ตรงเป้า
ทำให้คุณสามารถแกะแป๊กตรงเปล้าเพื่อให้มันเปิดหน้าหลังออก
ก็อาจจะสะดวกขึ้นหน่อย แล้วคุณก็สามารถถอดกางเกงในปัสสาวะได้
อันนี้ในเวลาปกติ นะคะทีนี้ ครับ แต่คำถามก็คือว่า
หลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าถ้าไม่นับเรื่องบริสูจน์อย่างเดียว
รัชพรค่ะแล้วชุดเสื้อผ้าอย่างอื่นเสื้อคุมที่คุณตังโม
เธอสวมใส่มาอะไรมาต่างเนี่ย มันสะดวกสำหรับการจะไปปัสสาวะท้ายเรือเหรอ? นี่ไง
คือ กลับไปที่ภาพคุณตังโมได้ไหมคะอันนี้คือบอดี้สูตรแล้วนะ
คุณตังโมใส่กระโปรงยาวซีทูลูกไม้สีขาวที่ยาวกรอมข้อเท้า
ไม่นับเสื้อคลุมที่กระติกเขาบอกว่าถอดเข้าถอดออก และเสื้อคลุมที่ผูกไว้ที่เอว
เสื้อคลุมมันไม่ยากนี่ใช่ไหมถอดเข้าถอดออก แต่คุณกระติกบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นคุณแตงโมคือเสื้อคลุมอะ
สวมอยู่แล้วก็เข็มขัดรัดที่เอวแล้วก็วันที่พบร่างคุณแตงโมอะ
เสื้อคลุมก็ยังอยู่ที่ร่างคุณแตงโมไงอืม
เพราะฉะนั้นคือลองนึกภาพสมมุติว่าคุณแตงโมอยู่ในสภาพนี้
ครับแล้วไปนั่งหย่อนท้ายเรือแน่นอนว่ากระโปรงสีขาว
มันคงจะต้องเปียกน้ำหรือเปล่า
มันยาวแล้วเสื้อโค้ดมันก็น่าจะต้องเปียกน้ำด้วยหรือเปล่า
แล้วลองนึกสภาพว่าสมมุติถ้าจะใส่ไว้มันก็ต้องเอามือรวบขึ้นมา
แปลว่ามือหนึ่งไม่ว่างแล้วเพราะต้องรวบชุด
ครับ สมมุติเก่งมากรวบชุดไปด้วยแล้วจับขาแซนไปด้วยข้างหนึ่ง
ระหว่างทรงตัวอยู่บนเรืออีกข้างหนึ่งก็ต้องแหวกเป้าเพื่อจะปัสสาวะ
ยากไปไหมโจทย์นี้ โอ้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
คนเลยบอกว่าแหมไอ้เรื่องปัสสาวะท้ายเรือโอเคแหละ
มันเป็นไปได้ถ้าไม่ไหวจริงจริงครับแต่ด้วยชุดแบบนี้
ด้วยเสื้อโค้ดที่ยังคงอยู่ที่ร่างของเธอแม้วันที่เจอร่างของเธอลอยขึ้นมาแล้ว
ครับแล้วด้วยวันพีชที่มันไม่มีเป้าตรงกลางคือมันจะทำยังไง
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมด้วยนะฮะ
อืมเธอไม่สามารถมาชี้แจงอธิบายไว้ได้แล้วสิ่งต่างต่างที่เกิดขึ้น
มีแค่คนในเรือที่เหลืออีกห้าคนเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด ใช่ค่ะ
ตำรวจกำลังไล่แกะรอยอยู่ นี่เห็นว่าถึงขั้นอาจต้องเอามาเข้าเครื่องจับเท็จกันเลยด้วยซ้ำ ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมส่งมาบอกเยอะเหมือนกันว่าเอาห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จให้หมดเลยจะได้รู้ว่าพูดเรื่องจริงหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วคนในวงการบันเทิงเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เยอะมาก
ที่สำคัญคือสองคนก็คือคุณปอที่เป็นเจ้าของเรือแล้วก็ขับเรือด้วย ค่ะ
กับเพื่อนที่ชื่อโรเบิร์ตที่กติกเขาบอกปอชวนมาเนี่ยแล้วก็ร่วมขับเรือด้วย